ดูกันก่อนเรื่องของน้องนุ่มนิ่มคนนี้นี่เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่อุบล
น้องนุ่มนิ่มไปเที่ยวที่ฝ่ายน้ำล้นแล้วก็กำลังเซลฟี่อยู่
ปรากฏว่าพลัดตกลงไปแล้วก็หาย
ล่าสุดเนี่ยพบแล้วนะคะเป็นศพไปแล้ว
หลังจากที่ค้นหานานกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ
เด็กหญิงรัศตาดายานหรือน้องนุ่มนิ่มอายุสิบสี่ปี
ตกฝ่ายน้ำล้นขณะที่ไปถ่ายเซลฟี่
ที่บ้านโนนเกษมตำบลบุ่งหวายที่อำเภอวารินชำราบ
อุบลราชธานีช่วงบ่ายวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
โดยทางชุดประดาน้ำร่วมกระตันยูชุดประดาน้ำกู้ภัยสว่าง
บูชาธรรมสถานปพของอุบลราชธานี
ก็ต้องร่วมกับชุดประดาน้ำด้วยนะคะทั้งร่วมกระตันยู
ประดาน้ำกู้ภัยสว่างบูชาธรรมสถานลงไประดมค้นหาร่างของน้องนุ่มนิ่ม
นานกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงช่วงค่ำวันนี้เนี่ย
ชาวบ้านก็สามารถนำร่างน้องขึ้นมาได้ค่ะนายทองเรียมสิริเทพพร้อมชาวบ้าน
ห้องชันบอกว่าเบื้องวิธีการหาร่างของน้องนุ่มนิ่มเนี่ย
เป็นการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำเอาลวดหนามมาม้วนเป็นวงกลมสามรอบ
แล้วก็มัดถ่วงด้วยหินหรือเหล็กและเชือกโยนลงไปในน้ำก่อนจะลากหาร่างน้องนุ่มนิ่มค่ะ
ต่อมาเนี่ยบ่วงลวดหนามไปติดวัตถุบางอย่างแล้วไม่สามารถนำขึ้นมาได้
ก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญดำน้ำลงไปไปตรวจสอบดู
แล้วพอไต่ไปตามเชือกก็เลยไปพบ ร่างของน้องติดอยู่กับต้นไม้นะคะ
ก็เลยได้ขึ้นมาเรียกชาวบ้านไปช่วยกันนำร่างน้องขึ้นมาเพื่อจะมาประกอบพิธีต่อไป
หลังจากที่นำร่างมาแล้วชาวบ้านก็เอาไข่ต้มไปไหว้สารปู่ย่าพญานาคตามที่เคยขอไว้ว่าช่วยเปิดทางหน่อยให้ค้นหาพบศพนะคะ